และในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้สำหรับรอรับศพปอทฤษฎีแล้วก็จะมีพิธีรดน้ำศพใน

ก็ได้เข้ามาเตรียมสถานที่ภายในศาลาที่สองภายในวัดกลางพระอารามหลวงแล้วอะค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นศาลาขนาดใหญ่เลยไหมคะ สามารถรองรับแขกได้จำนวนมากน้อยขนาดไหนคะ เอ่อก็เป็นศาลาคือภายในวัดมีสองศาลานะคะศาลานี้ ก็เอ่อก็ก็ก็ใหญ่ที่สุดภายในวัดแล้วอะค่ะ ก็น่าจะประมาณเอ่อรองรับแขกได้ประมาณสักเอ่อเกือบพันคนได้ค่ะ อืม
ค่ะ จากที่ทราบมาคือวันพรุ่งนี้การเคลื่อนศพของคุณปอทฤษฎีน่าจะไปถึงช่วงประมาณบ่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจากที่ทราบกำหนดการจาก ทางครูที่ได้โทรสายกับคุณแม่ของคุณปอนะคะ
ก็น่าจะมาถึงประมาณสักเวลาสิบสามเอ้ยสิบห้านาฬิกาหรือสิบหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็คงจะมีการประกอบพิธีลดน้ำศพ

ส่วนบรรยากาศที่บ้านตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็มีเพียงชาวบ้านญาติพี่น้องที่ทราบข่าวก็ต่างเอามาจับกลุ่มพูดคุยกันค่ะ
ว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณปอจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้ค่ะ
บริเวณสถานที่จัดงานนอกจากครูอาจารย์ที่เป็นเพื่อนของคุณแม่คุณปอแล้วเนี่ยนะคะ
มีญาติพี่น้องที่เข้าไปช่วยเตรียมงานกันบ้างหรือยังคะ
ค่ะก็มีญาติพี่น้องบางส่วนนะคะตอนนี้ก็เข้ามาช่วยเตรียมงานแล้วก็ทำความสะอาด
โดยเฉพาะการจัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ไว้เพื่อรองรับผู้ที่จะมาร่วมงานนะคะ
เพราะคาดว่าจะมีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
เบื้องต้นทราบไหมคะว่ากำหนดสวดพระอภิธรรมนั้นเป็นเวลากี่วันนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนนะคะว่าจะมีการสวดอภิธรรมกี่วัน
เพราะว่าต้องรอให้คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของคุณปอ

คุณพิกุลได้พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ

จากที่ไปสังเกตการณ์แล้วก็สอบถามเอ่อ
ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านบ้านเกิดของคุณปอนะคะ
โดยเฉพาะคุณป้าที่ใกล้ชิดแล้วก็นับถือแบบเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนนึงอะค่ะ
เพราะว่าเห็นคุณปองมาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะ
ก็บอกว่าตอนแรกทราบข่าวก็รู้สึกตกใจอะค่ะ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าคุณปอนี่จะจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนที่คุณปอป่วยคุณป้านี่ก็ยังได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอยู่ค่ะ
ก็เพราะว่าต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะชาวบ้าน
แล้วก็น้ำใจดีเพราะว่าจากที่เขาไปเป็นดาราที่กรุงเทพอะ
เวลาเขาจะกลับมาบ้านเนี่ยเขาก็จะกลับมา
เขาจะเป็นกันเองมากค่ะเวลามีงานโรงเรียนหรืองานอะไรเขาก็จะมาทำบุญช่วยตลอดนะคะ
ค่ะเอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพิกุลแก้วหาวงนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวเราคงจะมีโอกาสได้ต่อสายไปพูดคุย
สอบถามถึงความคืบหน้าทั้งการเตรียมจัดงานรวมทั้งวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็จะมีพิธีรดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพวันแรกด้วยนะคะ
เดี๋ยวความคืบหน้าติดตามกันได้ต่อในข่าวช่วงของไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ